เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีเราได้นำเสนอข่าวของครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่ หอบกรอบรูปของลูกชายที่กำลังจะรับปริญญา
ไปถ่ายรูปคือเป็นภาพที่บีบหัวใจจริงๆเพราะว่าตัวลูกชายที่กำลังจะรับปริญญาเนี่ย

เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยเปิดใจกับครอบครัวนี้ด้วยแต่ก่อนอื่นไปดูคลิปที่เรามีการนำเสนอก่อนครับ
มีแต่กรอบรูปแต่ว่าคนในรูปเขาไม่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
ครอบครัวก็ทำได้แค่เอากรอบรูปมานะครับ ค่ะ
โอ้โหเศร้าเลยฮะ คือก่อนจะถึงวันรับปริญญาของเขาไม่กี่วันเองครับ ฮะ

หลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นการถ่ายรูปรับปริญญาที่เศร้าที่สุด
ถึงแม้ว่าบางคนยังต้องฝืนยิ้มจริงๆ

ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับครอบครัวนี้ครับ
อยู่ในตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณแม่ของบัณฑิตท่านนี้ชื่อคุณแม่สมพรก็บอกให้ฟังว่า
ลูกชายแม่ชื่อวีรพัฒน์หรือว่าไอ้แทนอายุยี่สิบสี่ปี

โอ้หน้าตา ดีด้วย รอ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้วันพรุ่งนี้นะ คุณผู้ชม วันพรุ่งนี้
แต่เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ไอ้แทนลูกแม่มันเกิดอาการหมดแรง ค่ะ
บ้านแม่ก็เลยต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
หมอเนี่ยไม่เจอสาเหตุนะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้จากอาการหมดแรงเลยนะ
ใช่ฮะจนกระทั่งวันที่สิบแปดสิงหาคม
ครอบครัวพาไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
แต่จู่ไอ้แทนลูกแม่หมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดครับคุณผู้ชมครับ
ความฝันสุดท้ายของลูกชายแม่ก็คือ
อยากจะใส่ชุดคุยพาทั้งครอบครัวเนี่ยนะ
มาร่วมงานรับปริญญามาถ่ายรูปด้วยกัน

แต่สุดท้ายเขาเองที่กลับไม่ได้มาร่วมพิธีครับ
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจสารฝันครั้งสุดท้าย

ไปฟังคุณแม่สมพรหน่อยครับ
บอกแม่หนูตัดชุดแล้วนะเมื่อวันเมื่อช่วงกรกฎา อืม เขาตัดชุดเตรียมพร้อมแล้ว ใช่ เพียงแต่ว่าแม่ไปสานฝันให้เขาต่อ แต่เราไม่คิดว่าคนอื่นเขาเนาะ เราคิดว่าเราเราทำเพื่อเขาครั้งสุดท้าย ตอนที่ไม่มีเขาอยู่แล้ว ใช่ อืมนั่นคือความฝันของเขา คือน้องแทนคงอยากให้ทั้งครอบครัว

ในวันที่เขาประสบความสำเร็จอีกก้าว
หนึ่งของชีวิตก็คือเรียนจบ แต่วัน
นั้นกลับไม่มีเจ้าตัวเองนะฮะ อันนี้คือตั้งใจเรียน
จบแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่
ที่จะใช้วิชาชีพ